สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะมาเลย
พี่หนุ่มสวัสดีค่ะ โอ้ดูสิ สวัสดีครับสวัสดีครับ
มา วิ่งหอบนะคะ วิ่งขึ้นมา
เดี๋ยวเกิดมีเรลิตี้ตายในรายการก็ไม่คุ้มกันอีกนึกออกไหมล่ะ
ไปดู ยอดผู้ป่วยโควิดถูกต้องค่ะ
สำหรับผู้ป่วยรายใหม่นะคะ สองพันสามร้อยสามสิบห้า รายค่ะ
ในขณะที่ยอดรวมผู้ป่วยยืนยันสะสมในประเทศไทย
ตอนนี้ก็คือ สองล้านสามแสนแปดหมื่นแปดพันสามร้อยหก ราย
หายป่วยกลับบ้านเนี่ย สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ราย
กำลังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลค่ะ

ในจำนวนนี้มีผู้ป่วยที่เป็นปอดอักเสบนะคะ

แล้วก็ผู้เสียชีวิตเพิ่มเติม สามสิบสอง รายค่ะ
ก็อยู่ที่ สองแสนสามหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบสาม ราย

คนทั้งโลกเผชิญกับโควิดกันมาเนี่ย

ก็เรียกว่าเผชิญกับการระบาดของโควิดมา

เนี่ย เขาถึงบอกว่าตอนเนี้ย
เอาจริงคนติดโควิดมากกว่าคนไม่ติดนะหนุ่ม

ในกรณีที่บางคนอาจจะติดซ้ำไปแล้วมากกว่าหนึ่งครั้ง
มีกรณีแบบนี้เขาก็เลยตั้งคำถามขึ้นมาว่าอะ
คนที่ยังไม่เคยติดโควิดเนี่ยคือคุณโชคดี

เขาเรียกเขาเรียกว่าผู้เชี่ยวชาญ
เขาเรียกคนกลุ่มนี้ที่ยังไม่เคยติดโควิดว่า

คือหลังมันเริ่มกลายเป็นกลุ่มน้อยแล้วค่ะพี่
น้อยหนุ่มเธอเป็นคนกลุ่มน้อย

หมอที่วิชัยยุทธ์พูดหมออะไรนะ

คุณหมอมนูนเหรอคะ ไม่รู้อะ คุณหมอ

มนูนมนูนอ่าลีชเวงวง

ปัจจุบันก็บอกใช่มันต้องติด

หรือว่ามันมีปัจจัยอื่นร่วมด้วย

เพราะว่าอะไรที่เป็นเหตุผล

เพื่อที่จะหาเขาเรียกว่า
เหตุผลในการที่จะไปปกป้องพวกเขาได้

โอมิคอนแรกไม่มีอาการ

โอมิคอนหลังจากกลายพันธุ์เป็นจุดสี่จุดห้าเนี่ย

แต่คือมันมันไม่ได้ลงปอดเหมือนครั้งแรกที่แบบว่า
ตอนที่แบบโควิดมาใหม่ที่แบบหนัก
แต่มันมีในปอดมันมีฝ้าในปอดจริง

ก็คือมีการเก็บรวบรวมนะคะข้อมูล
พบว่ามีหลายเหตุปัจจัยที่อาจจะเป็นตัวช่วย
ที่ทำให้คนกลุ่มนี้ที่ไม่ติดโควิดเนี่ย
แข็งแกร่งรอดพ้นมาได้ในช่วงที่ผ่านมา
เขาบอกว่ามันมีโครงสร้างทางพันธุกรรมด้วยหนึ่ง

การปฏิบัติตัวตามมาตรการป้องกันอย่างเคร่งครัด

แล้วก็การที่คนกลุ่มใหญ่เนี่ย

ก็หลีกเลี่ยงการไปเจอผู้คนอะไรอย่างนี้ค่ะ
ทางด้านแพทย์หญิงเอริกาจอนซันนะคะ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์แห่งมหาวิทยาลัยจอห์นฮอปกินส์

เขาบอกว่าหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่สุด
เลยก็คือการฉีดวัคซีนนี่แหละค่ะ

อนุทินเป็นถึงเจ้ากระทรวง

เขาก็ต้องได้วัคซีนเต็มเหนียวอยู่แล้ว

แล้วก็มีเรื่องของปัจจัยด้านอายุ

แล้วก็การตอบสนองของภูมิคุ้มกันด้วย
เพราะไม่ว่าคุณจะได้รับเชื้อก่อน

ร่างกายแต่ละคนตอบสนองไม่เหมือนกันค่ะ
บางคนฉีดวัคซีนแล้วอาจจะมีอาการบางอย่าง

แต่ไม่มีอาการอะไรเลยก็มีอะไรอย่างนี้
เรื่องนี้ก็เป็นเหตุปัจจัยต่างด้วย

ประชากรมีเขาเรียกว่ามีกรรมพันธุ์บางอย่าง

อาจจะมีอาการป่วยได้มากกว่านะคะ

อาจจะช่วยป้องกันร่างกายจากการติดเชื้อโควิด

บางคนสามีภรรยานอนห้องเดียวกัน
สามีติดภรรยาไม่ติดอะไรอย่างนี้
ก็คือมีเหตุปัจจัยในกลุ่มนี้ด้วย

อาจจะไม่เคยมีความเสี่ยงใกล้ชิด

พี่เนี่ยเสี่ยงจนไม่รู้เสี่ยงไงแล้ว
คือเพราะว่าช่างทำผมติดโควิด

ช่างแต่งหน้าก็แต่งหน้าก็ติดโควิด

นั่งอ่านข่าวกับคุณหมวยอย่างนี้

พี่ก็นั่งก็ถอดหน้ากากอ่านกันอย่างนี้เลยนะ
ที่อะไรอะไรก็ทำเธอไม่ได้

เหมือนโชคดีเป็นดวงอะไรอย่างนี้

เช่นหนึ่งที่บอกว่าสวมหน้ากาก

ฉีดวัคซีนแล้วสามมีเว้นระยะห่าง

โควิดเมื่อก่อนมันจะต้องใช้รวมกันสารคัดลงคัดหลัง

มีอีกข้อนึงที่คนส่วนใหญ่พูดกันเยอะมากจริงบอกว่า
เขาอาจจะเคยติดแล้วก็ได้แต่

ไม่รู้ไม่รู้โดยการที่ไม่ได้ตรวจ

อาการแบบนี้มันเหมือนกับแค่เป็นไข้หวัดเฉยหรือเปล่า

แต่ไม่ได้เป็นผลมันไม่ได้มีอาการอะไร
ก็ถือว่ายังไม่ติดอะไรอย่างนี้

ซั่นหกคุณอยู่รอดวันนี้คุณเก่งมาก

นะคะเป็นอย่างน้อยที่ติดเชื้อโควิดไปแล้ว

หลานเรียนอยู่ที่อเมริกา

แต่ก็ต้องระวังอย่างพอดีบางคนพอติดไปแล้วปุ๊บ ก็จะรู้สึกว่า
ตัวเองมีภูมิ ไม่เป็นไรมีภูมิดีกว่า ใช้ชีวิต
แล้วก็แบบใช้ชีวิตปกติอันเนี้ยเออเข้าใจได้คุณอาจจะแบบรู้สึกไม่กลัว
อาจจะไปรับเชื้อมาอีกแต่คนที่ลำบากคือคนที่อยู่รอบข้างที่ของคุณอะ
อาจจะมีการเอาไปปล่อยให้เขาได้อีกอะไรอย่างเงี้ยอืม
เพราะบางคนอย่างนี้ก็พอติดไปแล้วก็จะมั่นใจ
ทำรายกงรายการก็ถอดหน้ากากได้ อ้าว อ้าวด่าฉันเลย
พูดมาเหมือนมีหลักการสารแหน่แว้งมาถึงฉัน

มันมีลูกอย่างเธอมันจะอู้ยอย่ามา
อย่างโควิดมันทำอะไรเธอไม่ได้หรอก ไม่ใช่

ฟังเพลินเนียนไปเอ๊ะทำไมมาอยู่ตรงนี้
แว้งไปแว้งมากำลังให้หลักการวิชาการอ้าวแว้งเลยทำไม
ไม่เจอฉันหลายวันนี้มันเป็นอะไรนักหนาเหรอ
ไม่ใช่ไม่ได้หมายถึงคุณ
พอดีมันลั่นปากมันลั่น มันไม่ได้ลั่นจิตใจมึง
จิตใจมันคิดไงจิตใจและสมองไง
ท่านี้เหมือนเหมือนท่านนี่เลยนะ เหมือนคุณพ่อเลยอะ

จิตใจมันคิดแล้วสมองมันสั่งการให้พูดไงไอ้หนุ่ม
โอ้ย หลังซับคอนเชียส
จิตใต้สำนึก ข้างหลังนี่แหวะแหวะหน้าอกบ่อยนะ เนี่ย subconscious เนี่ยแหละที่เขาฝึกกันเนี่ย พี่เบิร์ดบอกไง
พี่เบิร์ตบอกว่าไง พี่เบิร์ตพูดว่าไง
พี่เบิร์ตเขาก็บอกว่าเขาแต่งตัวอย่างนี้แหละน่ารัก อืม เออ
อยากเขาอยากรู้ว่ามันไม่ดังถึงต้องคอยแหวกอกอย่างนี้แหวกอย่างนี้ตลอด
อยากรู้เหมือนกันว่าทำไมคุณแม่ชอบใส่เสื้อแหวกเป็นอกข้างล่าง

ไม่หรอกพี่เบิร์ตบอกแล้วถ้าไม่มีหมาไปปั่นก่อนนะพี่เบิร์ตแกไม่แว้งใครหรอกนึกออกป่ะ

ถ้าไม่มีใครไปนั่งปั่นพี่เบิร์ตอะ นี่พูด

คุณแม่
ถ้าไม่มีใครไปปั่นแกวันกัญชงกันจะไม่ต้องไปปั่น
ไม่ใช่อันนี้ในสามแซ่บแล้วคนที่เขียนสคริปต์ถามที่ใคร ถามที่

งจี้ถามที่ใครใครเป็นคนเขียนสคริปต์ไปถามนี้

เอาเหรอโอเครายการดีค่ะได้ดูแล้วค่ะเมื่อวัน

ปกติพี่จะบอกว่าแบบเป็นน้องพีพีไง
อยากเป็นพีพีพีพีสวย

นางสวยพี่นางตัวเล็กตัวเล็กจริงนางสวยนางใส่อะไรก็สวยนางดูนางจริง

นางสวยต้องรอแป๊บนางรวยรวย
นี่แต่อย่างแรกเลยวันนี้เขาบอกว่าโควิดโอเคล่ะคุณกลัวกันได้
แต่น่ากลัวที่สุดขอบอกเลยลองโควิด
แต่วันนี้จุดแรกมันจะต้องแก้ให้ถูกว่าวันนี้ยาต้านโอเคกว่าที่เราจะรอ
รอกันมาคือสามารถขายได้ตามร้านขายยาทั่วไปตามคลินงคลินิกสถานพยาบาลเนี่ยคือหนึ่งกันยายน
เขาบอกว่าเวลาที่คุณรับเชื้อ ไม่รู้มันจะหนักหรือไม่หนักเนี่ย คุณจะต้องใช้ยาต้าน
แล้ววันนี้ฟาวิมันตอบโจทย์แล้วเหรอ
แต่ที่สหรัฐอเมริกาเองเวลาคนที่เป็นโควิดเขาไม่ให้ฟาวิ

เพราะฉะนั้นวันหนึ่งที่เขาปล่อยเหมือนเขากิน
คือมันไม่มีอะไรถูกต้องหรอกพี่เพราะมันยังไม่มีการวิจัย
แต่วันนี้อย่างแรกเลยเนี่ยเราดูหลักสากลอย่างนี้
ประเทศไทยปุ๊บกลายเป็นว่าประเทศใจแปลกนะฮะ
เวลาติดโควิดปุ๊บยาหลักคืออะไร

ลินหัวนี่ใช่ไหม ใช่ ถ้ายาจีนขาย
ทำไมไม่ให้ยายาต้านขายได้อะ

มันกลายเป็นว่าฟ้าหรือแม้กระทั่งวันนี้
เขาก็มีคนไทยเองก็มีการวิจัยต่อว่าเอานาโน

เอานุ่มกูพูดไปนี้ไม่ได้ฟัง
จะไปถามพิธีกรรายการอื่นเอาอีบ้า

มาถาม ผู้ชอบ

ไหนคุณลองลองลองหน่อยสิเผ็ดผัดไทย

เหรียญวัว นี่พายุน่าจะมาใหญ่นะคะคุณผู้ชม

จากจากจากจากจากแต่อู้อ่านมาสู้ตาย
หนุ่มมาถามภาคภูมิไปไหนแล้วกูจะไปตัดสรุไหม

ก็เลยจะถามคำนี้อ๋อใช่ไหมใช่ อย่างนั้นแหละครับพี่

ที่ผมพูดขึ้นมาแล้วผมชะงักไปอะ

แล้วก็แกตอนนี้ก็คือเลยพักไป
เพื่อรักษาก่อนเลยเดี๋ยวกลับมาอ่านข่าวใหม่

ก็เลยบอกให้ฟังคุณอุ๋ยภาคภูมิ
ผู้ประกาศของไทยรัฐเนี่ยไทยรัฐนิวโชว์แกติดโควิด นะครับ

อาการแบบว่าไม่ไม่ได้รุนแรงอะไรก็คือมีเจ็บคอมีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ตอนนี้ก็อยู่ที่บ้านรักษาตัวไปอีกประมาณสักเจ็ดวันแปดวันเดี๋ยวก็กลับมาอ่านข่าว
สิ่งหนึ่งที่เขาบอกสถิติที่ออกมาตอนนี้คือ

วันหนึ่งโควิดมันจะต้องเหมือนยาแก้อักเสบ

พูดเมื่อสองสามปีที่แล้วอะ ว่าต้องทำให้ง่าย อืม
ยาต้องง่ายแล้วก็ยาหลักจะต้องไม่ใช่ฟ้าทลายโจรอืมอืม
ถูกต้องป่ะยาหลักเราจะต้องเอาแบบว่ายาที่สากลเขาใช้กันอะ
นั่นแหละ แต่ก็ไม่ใช่แบบทุกคนต้องทานยานะ
อย่างที่บอกไป แต่มันสามารถบรรเทาตัวเองได้นะ อืม
จริงถูกเมย์ก็พูดถูกว่ายาทุกคนมันยาไม่ได้เสมอ
คุณหมอบอกว่ายาต้านโควิดไม่ใช่ยาสามัญประจำบ้านถูก
เขาถึงบอกว่ามันไม่สามารถปล่อยให้ไปขายตามร้านขายยาหรืออะไรได้
วันนี้เขาขอบอกเลยฮะว่าแนวโน้มคำถามที่แบบเอาหมอดูอะเนาะ
เวลาหมอดูเขาทำนายบอกปีนี้
ที่คุณชอบเอามาดูบ่อยๆอะนะมันจะเหมือน
หนุ่มมึงไม่ต้องแว้งเก็บกิ๊บของมึงแล้วยึดใส่ปาก

คือเขาบอกว่าสังเกตดีเก็บ

ตั้งแต่ขายแชมพูนี่ติดกิ๊บใหญ่เลยนะหนุ่ม
ไม่ใช่คือผมมันยาวไงคือ
คือพอยิ่งใช้ไลโอแล้วผมมันยิ่งยาวไง

แต่งอกเสร็จก็ใช้ชมพูไลโอปิดอีก

ขายมาเก่งเหลือเกินดูสิ

ใส่เสื้อเป็นเหล้าเป็นวายนะ

พิธีกรทุกวันนี้อย่าเอาแต่แบบว่านั่งเป็น นั่งอ่านข่าว
พิธีกรต้องขายของได้เมื่อก่อนฉันไม่รู้จัก

ฉันจะต้องเอาดอกไม้ถูกเทียนแปรไปกราบนางเนาะ เนาะ ช่วงทำมาหากิน
จริงฉันดูเธอตั้งแต่สมัยเธออยู่ช่องแปดโอ้โห สมัยก่อน สมัยก่อนราตรีสโมสร ฉันรู้ไม่ต้องเล่าแล้วแต่หมาย

มันได้จากช่องแปดที่เจอสมัยทำเป็นเจ้าของ คุณก็เหมือนกันไง

อย่าเอาตอนนี้เข้าท่านกลับบ้านเลย หลังจากนั้น กลับบ้านฉันกลับบ้านจริงๆเม
ประมาณสักหกเดือนโอ้โหโอนามิมันยอดมาก โอนามิดึงปุ๊บยืดยืดโอ้โหดูนั่นรถรถนู่นมือ

ดังนั้นวันนี้คุณผู้ชมเตรียมตัวดูการขายของของพี่ให้ดี
เรียนรู้ศาสตร์จากอาจารย์ของเราค่ะ

จิ้งจกยังต้องเปลี่ยนสีนับภาษาอะไรกับหนุ่มกัน
ชัยมันจะไม่เปลี่ยน เออ เราต้องเปลี่ยนไปตามสภาพแวดล้อม ถูก แต่นี่คือเรื่องจริงนะที่
นี่เรื่องจริงนะเราสองคนเป็นอย่างนั้นจริงๆนะมดดำ หนุ่ม แต่วงการขายของอะ ที่มันมีวันเนี้ยก็เพราะเราสองคนเหมือนกันเนี่ยแหละ จริง เออแต่จริงจริงนี่เรื่องจริงนะ เมื่อก่อน นี้แบบผมสอง ใช่ถ้า ไม่เริ่มมันต้องจุดเออ
เป็นผู้บุกเบิกเลย อืม จริง งั้นเดี๋ยวต้องเรียนรู้วันนี้แหละอะ โอ้ยมันยืดมันยืดมันยืดดีจังเลย โอ้ดูนี่นะอืม
กระบะแล่นไปเลยผมเอาโอนามิลากไปเลยนี่ ไม่แต่ฉันแต่ถ้าวันหนึ่งฉันมี limit นะเธอ วันหนึ่งฉันมี limit ฉันสาบาน ฉันสาบานฉันประกาศเลย ถ้าวันหนึ่งฉันจะต้องเอาแบบไอ้สบู่ซ่อนเร้นอะ อ่า limit ของแม่

สบู่ล้างซ่อนเลยตั้งหลายถ้ามันบ้วนปากเลยฉันเลิกเป็นพิธีกร
สบู่ล้างจุด เอามา จุดซ่อนเร้น แล้วแบบมาบ้วนปากอะฉันเลิกเป็นพิธีกร

ไม่ได้เลยแม่ออยจะมาหาแม่ทันทีเพราะว่าใช้ผิดประเภท
ทุกวันนี้แต่ก็ไม่แน่ทุกวันนี้ขนาดโทน้ำโทน้ำเอามาทาหน้า

อีหนังนั่นน่ะเธอไปซุปยังไง อีหนุ่ม อีบัดซบ

หมายถึงว่าเฉพาะหน้าอย่างเดียวรับสินค้าสามตัว
โห สี่สี่สี่ สี่ไม่อย่าพูดสาม

แล้วหน้านี่ใช้อะไรกันแน่ตกลง ใช้
แล้วอีหนุ่มนะความชั่วของแกเนี่ย
ฉันรู้ว่าคนจะต้องไปซื้อรายการแก

ใครไปปุ๊บไปเห่าหอนจะตบปาก
ใครเริ่มแว้งก่อนใครแว้งมากูแว้งกลับกู
ไม่ใช่รายการเป็นแบบว่าโอ้โหเป็นวาไรตี้ให้เรามานั่ง
แม่พายุมาพายุมา พายุก็ช่างเถอะเตรียมแล้วกันน้ำท่วมหรือเปล่าก็ไม่รู้ปีนี้

อะลงลง ลงค่ะแม่ลง สิบถึง
สิบสี่ ฮะเออ ยิ้มไว้ไม่ยิ้มไว้ก่อน

โชว์ฟันสวยของแม่ไว้อะ

เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ เนาะ
วันนี้ดรทวีสินก็เปิดเผยเลยฮะว่าปัจจุบัน
เราจะต้องดูกันก่อนว่าน้ำจะท่วมไม่ท่วมเนี่ย

ลักษณะของอ่างเก็บน้ำในปีที่มันท่วมจริงจริงอะ

มันไม่มีการพร่องออกเพราะเราจะเห็นที่ผ่านมาเนี่ย

รองอธิบดีกรมชนประธานเป็นประธานการประชุม
นะวิเคราะห์แนวโน้มสถานการณ์น้ำ

สำหรับข้อมูลบริหารจัดการน้ำเนี่ย
เพราะว่าเขาบอกว่าเลยว่าตอนนี้ปริมาณน้ำเนี่ย

นะฮะแต่เขายังสามารถจุน้ำได้เพิ่มนะ
มันยังไม่ต้องไปกลัว สามหมื่นสองพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้านลูกบาศก์เมตร
โดยเฉพาะสี่เขื่อนหลักรุ่มแม่น้ำเจ้าพญาเนี่ย
ก็มีเขื่อนภูมิพลเขื่อนสุริกิจเขื่อนแควร์น้อยบำรุงแดนนะฮะ
แล้วก็เขื่อนป่าศักดิชลสิทธิ์เนี่ย ปริมาณน้ำรวมกันเนี่ย
อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดร้อยเก้าสิบแปด ล้านลูกบาศก์เมตร
ขนาดไหนเหรอไอ้หนึ่งหมื่นกว่าล้านลูกบาทเมตร
พ่อแม่ก็ไม่เคยสอนล้านลูกบาทเมตรมันขนาดไหน

เวลาเราอ่านข่าวทีไรเราจะต้องบอกทุกทีเลยว่า
กี่ล้านลูกบาศก์รู้หรือเปล่าว่ามันกี่ล้านลูกบาศก์เมตรเป็นขนาดไหน

เขื่อนแตกเธอเคยเขื่อนแตกไหม เคยเออแล้วไง
คือไม่อยากรู้ไงผมคือศึกษาความรู้จากคุณ
ฉันไม่ได้เป็นพิธีกรอ่านข่าวโดยหลัก
ความฉลาดเหล่านี้มันควรจะอยู่พิธีกรอ่านข่าวโดยหลัก

แต่ก็เมื่อมันก็เขียนไม่ก็ต้องอ่าน
แต่ถามว่าปริมาณน้ำขนาดไหนก็ไม่เคยไปวัด
ว่าไอ้หมื่นหมื่นกว่าล้านลูกบาทเมตรมันจะครอบคลุมกี่จังหวัดกี่
คิดไม่ออกบอกไม่ถูกก็คิดดูแล้วกันในปีที่น้ำท่วมอะ
น้ำมันท่วมขนาดไหนก็แค่นั้น เอออะโอเค
เข้าใจยัง เนาะมีอะไรจะถามอีกไหม เข้าใจแล้วครับ ไม่มีแล้ว
จะได้บอกว่าวันไหนที่ต้องเตรียมระวังฝนตก

ถึงสิบสี่มรสุมเลื่อนขึ้นไปพาดผ่านบริเวณประเทศเมียนมาร์

ขึ้นนะ อ่าก็มันพัดขึ้นตอนนี้มันก่อตัวที่จีน
แล้วก็มันจะมาตรงลาวตอนบน
เข้าใจไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย เข้าใจ
ทางไหน มันมาคือหมายความว่า

มันจะเปียกฝน อ้าวข่าวทั้งหมด โอเคค่ะพี่

ง่ายสิบถึงสิบสี่ฝนตกหนักจบแล้ว

ฝนมันจะท่วมแบบหนักหรือเปล่า เออจะท่วมหนักหรือเปล่า

แต่สิ่งหนึ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้จริง
คือเราไม่รู้ว่าจำนวนพายุอะ

มันก็ไม่สามารถจับได้ว่า พายุมันก่อตัวมากี่ลูก
ใช่ไหมถ้าสมมุติพายุมาอีกสามลูกก็ตู้มเหมือนกัน
อันนี้มู่หลาน นี่มู่หลานค่ะพายุโซนร้อน
แต่หลังจากมู่หลานมาเนี่ยมู่หลานเรายังเอาอยู่
นี่มู่หลานมานี่ เออเออ กูรู้หนุ่ม เออเขารู้กันอะไรหมดแล้ว
แต่หลังจากมู่หลานหนุ่ม เราไม่รู้ว่าพายุมันก่อตัวมาอีกหรือเปล่า
เหมือนอารมณ์เธอเดี๋ยวตื่นเดี๋ยวหลับเดี๋ยวตื่นเดี๋ยวหลับเดี๋ยวดีเดี๋ยวอมหิต
มันก็เหมือนกับพายุเข้าใจไหม อันนั้นคุณแล้ว
ไปเรื่องนี้ดีกว่า เออดีจบ ดราม่ากู้ภัยทางหลวง
คือมีรถคันหนึ่งเนี่ยชนนะปรากฏว่ากู้ภัย ทางหลวงเองเนี่ย ไม่เห็นศพ
เขาไม่รู้เขาไม่เห็นว่ามีศพอยู่ข้างใน
จนกระทั่งผ่านไปเนี่ยสิบสองชั่วโมงถึงมาเจอนะฮะ

นี่ก็เรียกว่ากลายเป็นประเด็นดราม่าในโลกโซเชียลเลยนะครับ

เมื่อปล่อยให้ศพเนี่ยอยู่ในรถที่ประสบปฏิเหตุแบบนี้นานสิบสองชั่วโมงนะครับ
จนกระทั่งสุดท้ายแล้วมีตำรวจเนี่ยไปเจอนะฮะ
หลังจากที่ลากซากรถเนี่ยไปเก็บเอาไว้ที่
เก็บของกลางที่สถานีตำรวจทางหลวงนะครับ
โดยเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยเกิดขึ้นตอนทุ่มหนึ่งนะฮะ
เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยสว่างประทีปศรีราชาชนบุรี
เขาได้รับแจ้งครับจากทางตำรวจโทรัตภพลวันนะ

จากอุบัติเหตุรถเก๋งเสียหลักพลิกคว่ำนะฮะ
ที่กลางถนนมอเตอร์เวย์สายเจ็ดฝั่งขาเข้าพัทยานะครับ
ช่วงกิโลเมตรที่ หนึ่งร้อยห้าถึงเจ็ดร้อย ชรอ.

เธอจะมาถามมันอยู่ตรงไหนฉันจะไปตัดสรุกับเธอไหม

ซึ่งขณะนี้เนี่ยก็เรียกว่าถูกเจ้าหน้าที่กู้ภัยมอเตอร์เวย์สายเจ็ดเนี่ยนะฮะ
เลื่อนย้ายไปไว้ที่เก็บของกลางแล้วนะครับ
ก็เรียกว่าหลายคนก็มึนงงนะฮะว่า

เออเขามึนงงเพราะว่าเขางงเพราะตอนแรกไม่ได้รับแจ้งมาว่ามีคนตาย
แต่อยู่ดีเนี่ยทำไมตำรวจถึงเรียกบอกว่ามาเก็บศพด้วย

เขาก็งงอะเพราะว่ามีศพอยู่ในรถไงคุณมดดำ

คือเมื่อไปถึงปรากฏว่าไปพบซากรถยี่ห้อนิสสันสีขาว
หมายเลขทะเบียนสองกกไก่รอเรือหนึ่งเจ็ดแปดเจ็ดกรุงเทพมหานครนะฮะ
อยู่ในสภาพหน้ารถเนี่ยเสียหายพังยับเยินนะครับ

ชื่อว่าคุณพัทรชัยอัตภพรอายุหกสิบแปดปีเป็นชาวจังหวัดระยองนะครับ
อยู่ในสภาพแขนซ้ายและแขนขวานหัก
นอนขดตัวอยู่บริเวณเบาะคนขับใต้พวงมาลัยรถ
เจ้าหน้าที่เนี่ยก็ทำการนำร่างออกมาตรวจสอบ
แล้วก็ส่งนะฮะให้กู้ภัยเนี่ยนำไปเก็บรักษาไว้ที่โรงพยาบาลแหลมชะบัง
เพื่อติดต่อญาติของผู้เสียชีวิตเนี่ยมาพบนะฮะ
ทีนี้เนี่ยปรากฏว่าทางตำรวจทางหลวงเนี่ย
เขาบอกว่าระหว่างเกิดเหตุเนี่ยนะครับ
ไปตรวจสอบที่จุดเกิดเหตุแล้วนะครับแล้วก็แจ้งว่า
ไม่พบศพของผู้บาดเจ็บ
ไม่พบศพผู้เสียชีวิตแล้วก็ไม่พบผู้บาดเจ็บด้วย
คือเหมือนกับว่าน่าจะแบบมีการไปโรงพยาบาลแล้ว

แล้วก็ไม่ได้เห็นศพด้วยนะฮะเขาก็งงว่าเอ๊ะมันเกิดอะไร
ซึ่งทางเราเองเนี่ยได้รับแจ้งมาเหมือนกัน
แต่เนื่องจากทางหน่วยการของกู้ภัยทางหลวง

แล้วก็แจ้งว่าไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต
เราเนี่ยก็ยกเลิกนะยกเลิกก็เลยไม่ได้ไปดูไง

ก็เลยไม่รู้เพราะว่าทางฝั่งกู้ภัยทางหลวงเข้าไปก่อนแล้วนะฮะ
โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่เจ็ดโมงเช้านะครับ
ก็จนถึงมืดถึงไปเจอ ว่ามีศพผู้เสียชีวิตอยู่

ก็คือลืมศพไว้บนรถอะโดยที่เขาแบบไม่รู้ว่ามีศพอยู่ข้างใน

ก็นี่ไงก็งงอยู่เหมือนกันเนี่ยนะฮะอ๋อ

คือคือคือเอ๊ะมันจะเป็นลักษณะ
คือศพเนี่ยเหมือนกับตกลงไปอยู่ในใต้พวงมาลัย

แล้วก็สภาพเนี่ยคือคุดคู้อยู่ตรงนั้น

แต่ว่าทางฝั่งของกู้ภัยทางหลวงไปดูก็บอกไม่มี
แต่พอไปถึงเอาไปเก็บไว้ที่สภ.

เนี่ย นะครับแสดงความเสียใจ ด้วย มันก็เป็นเรื่องแปลก เนาะ

คนตั้งคำถามเรื่องของถนนเส้นนี้ด้วยเขา

ป้ายสัญญาของการก่อสร้างการขยายถนนนะตรงนั้น

เขาบอกผมวันนั้นผมมีโอกาสคุยกับทางอธิบดีกรมทางหลวงนะ

นี่ปีหกห้าอีกสองปีหกเจ็ดเสร็จแน่

เสร็จแน่ท่านบอก เดี๋ยวต้องลองตามดู อืมงั้นเดี๋ยว เรารอ

อัปเดตเรื่องของ
ก็คือวันนี้มีผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมอีกหนึ่งราย

ก็คือพลทหารสิทธิชัยอายุยี่สิบสามปีค่ะ

เพราะว่าในที่เกิดเหตุเสียชีวิตทั้งหมดสิบสามราย
ไปที่โรงพยาบาลอีกสามรายด้วยกันนะคะ
ขณะเดียวกันวันนี้ในเวลาสิบหกนาฬิกาค่ะ
ที่ชาปนสถานกองทัพเรืออำเภอสัตหีบ

พันธาตรีรังสิมันวนิชโรจนาการ

ก็เป็นมือคีย์บอร์ดของวงดนตรี
ที่เสียชีวิตในเหตุการณ์เพลิงไหม้ในครั้งนี้ด้วยนะคะ
อยู่ดีก็มีการเสียชีวิตอีกครั้งหนึ่ง

ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจอีกหลายรายเลยนะตอนนี้

ที่แบบเปลี่ยนจากสีแดงเป็นสีเหลืองอะไรอย่างนี้
มีผู้บาดเจ็บอีกสี่สิบราย

นั้นก็คือยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล

แล้วคนที่จะมีโอกาสขายหรือรายชื่อ
ของคนที่ขายใช้คำว่าหวยแล้วกันเนอะ

เป็นยังไงนะฮะวันนี้กองสลากเขาเคาะแล้วนะฮะ
ชื่อคนขายหวยรอบใหม่ย้ำไม่พิมพ์เพิ่มเกินหนึ่งร้อยล้านใบ
คือทุกวันนี้ สลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ย
เขาเตรียมลอตเตอรี่ไว้สำหรับขายประชาชนเนี่ย
ทุกงวดเนี่ยงวดละร้อยล้านใบใช่
แล้วอย่างที่เราพยายามอธิบายว่าหนึ่งล้านใบมีคนถูกรางวัลที่หนึ่ง
หนึ่งคนก็คือหนึ่งในล้านซึ่งวันนี้ฮะ
กรรมการแล้วก็โฆษกสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลได้เปิดเผยว่า
สำนักงานเนี่ยได้ทำการสุ่มผู้คัดเลือกผู้มีสิทธิ์
ซื้อจองสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ย ตอนนี้มีคนขายหมด หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด คน
ลงทะเบียนในปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ที่ผ่านคุณสมบัติแล้วตอนนี้นะฮะ
สองแสนเก้าหมื่นเก้าพันสามร้อยห้าสิบสาม คน โดยจะประกาศรายชื่อทั้งหมดเนี่ย
สิบสิงหาคมคือวันนี้นะฮะสิบสิงหาคมเนี่ยผ่านเว็บไซต์
ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท จี แอล โอ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช แล้วก็จะนำรายชื่อเนี่ย
เสนอกรรมการสลากนัดพิเศษให้เห็นชอบวันที่สิบเอ็ดสิงหาคม
ก่อนที่จะเปิดที่ซื้อได้จองกันตั้งแต่งวดวันที่สิบหก
กันยายนเนี่ยนะครับยืนยันว่าทั้งหมดวันนี้คนที่จะได้ขายสลาก
จะไม่มีโคต้าใครโคต้าผู้หลักผู้ใหญ่เขายืนยันอย่างเลย
จะมีความโปร่งใสร้อยเปอร์เซ็นต์สามารถตรวจสอบได้
และผู้ที่มีอาชีพขายสลากจริงตรงตามคุณสมบัติเบื้องต้นคือหนึ่งต้องไม่เป็นข้าราชการ
คนที่จะขายเนี่ยต้องไม่เป็นพนักงานของรัฐบาลลูกจ้างผู้มีรายได้ประจำก็จะไม่ได้
รวมทั้งเป็นผู้ถือหุ้นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทั้งหลายเนี่ยนะครับ
ส่วนกลุ่มที่ไม่ผ่านการสุ่มคัดเลือกอีกประมาณสองแสนกว่าคนเนี่ยจะไม่มีการสำรองการสำรองถือว่าเสร็จสิ้นกระบวนการคัดเลือกไปเรียบร้อยแล้วล่ะ
ซึ่งหากมีความต้องการจะซื้อหรือจองเนี่ยก็ต้องมาลงทะเบียนใหม่ในครั้งต่อไป
สำหรับขั้นตอนนะฮะเริ่มดำเนินการสุ่มคัดเลือกนั้นก็จะตรวจสอบ ระบบคอมพิวเตอร์ นะ
ซึ่งสำนักงานสลากเนี่ยได้รับความร่วมมือจากกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมเนี่ยนะฮะ
ภาคใต้ภาคเหนือเนี่ยโดยจะมีการถ่ายทอดสดนะเขาบอกจะมีการถ่ายทอดสด เพื่อความโปร่งใส ความโปร่งใส
เพราะทุกคนอยากได้หวยหมดถูกต้องป่ะทุกคนอยากเป็นผู้ค้าหมดแล้วเราตั้งแต่เราโตกันมาเนี่ยเราจะได้ยินว่ามีพ่อค้าคนกลาง
ที่เขาจะได้โคต้าเท่านี้เท่านี้เท่านั้นเขาบอกเพื่อความโปร่งใสเนี่ย

เมื่อนำผู้มีสิทธิ์ซื้อจองปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนี่ย

มารวมกับผู้มีสิทธิ์ซื้อจองในปี สองพันห้าร้อย

ผู้มีสิทธิ์ซื้อจองสลาก

แสนแปดหมื่นคน

ปัจจุบันร้อยล้านใบต่องวดเนี่ย

บางคนบอกโอ้โหอย่างนี้มันจะต้องเพิ่มไหม

ค้าคนกลางที่ถือเอาไว้แต่วันนี้เขาบอกไม่ใช่
ร้อยล้านใบยังไงอยู่อย่างนั้นไม่มีการเพิ่มแล้ว

นี่เราดูอาจารย์อยู่นะคะอาจารย์ทั้งสองท่านในการขาย

อันนี้ไม่ได้ขายค่ะอันนี้หิวจริงค่ะ

โอเคไปพักเบรกโฆษณาสักครู่เดี๋ยวกลับมาค่ะ

ศาสตร์จีนเธอ
ศาสตร์จีน วันนี้จะไปซื้อของเถอะ

หมูไก่ปีนี้แพงแบบ

บอกแบงค์กงเต็กแข็งค่าขึ้น

แต่ถ้าไม่เผาแล้วคนตายจะใช้อะไรกินอะ

แต่ก็ถามคนรุ่นปู่รุ่นย่าบอกไม่ได้
อะไรอย่างเงี้ยหมายถึงถามได้ไม่ได้

มันยุค ห้าจี แล้วมันมีวิธีไหนที่แบบว่าไม่ต้องเผาใช่ไหม
เครื่องทำลายได้ไหมแม่หนึ่ง
ถ้าสมมุติเราไม่ต้องไปซื้อเครื่องกระดาษ
อย่างน้อยมีเงินประหยัดอยู่สองสามพันบาท

ชุดหนึ่งเนี่ยร้อยกว่าบาทถูกต้องไหมเมื่อก่อนเราซื้อเจ็ดสิบแปดสิบ
สมมุติแล้วแบบอะมีเสื้อผ้ากระดาษใบเบิกทางอีกไหนจะกระประทัดอีกเธอ
ดูราคาหน่อยไหม เขาบอก สินค้านี่ ราคาแพงขึ้นนะอ่า ดูราคาหน่อย
โดยเฉพาะแบงก์กงเต็กรุ่นฮกลกเล่งหงซุปเปอร์ยักษ์ เนี่ยนะ
ชนิด แปดพัน ล้านจากเมื่อก่อนเนี่ยราคาห่อละแปดบาท
วันนี้เท่าไหร่รู้ไหม สิบบาทแล้ว เท่าไหร่ สิบสองด้วย
สิบบาทตอนนี้นะชาวบ้านก็บอกว่าศาสตร์จีนปีนี้เนี่ย

เช่นกระดาษเงินเนี่ยหนึ่งพับสิบแผ่น

เป็นเงินหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะฮะ

แต่ทางครอบครัวก็ยังต้องไหว้ตามปกติ
ซึ่งจะเลือกซื้อของที่จำเป็นเท่านั้นเองนะ

ก็เลยเลือกเอาเฉพาะบางอย่างที่จำเป็นแทน

ถ้าสมมุติเราพูดกันแบบตามหลักคือเราสั่งมาปุ๊บ

แต่ไอ้พวกเครื่องกระดาษประทัดอะไรอย่างเงี้ย

มันก็สองจิตสองใจอะหนุ่ม
เหมือนเราไปไหว้สารเจ้าจีนเหมือนเราไปฮ่องกงอย่างนี้

ฮ่องกงอะสมมุติไปปั่นปั่นกันหันปั่นปั่นปั่น
ถ้าฉันจุดทูปเล็กอุ้ยแต่ฉันกลับมาไม่ปังทำไงล่ะเธอ
ฉันก็จุดทูปใหญ่อีก เดี๋ยวฉันไม่เปิดตะเกียงอะไรอย่างเงี้ย โอ้ดูสิ
เอาแต่ที่แน่ผมจะเผาให้คุณแล้วกัน
หนุ่มเธอตายก่อนฉันเผาให้เธอเธอเอาอะไรเธอสั่งไว้

ยังไม่ทันไปฉันก็เผาแล้วกวดน้ำสวยแล้ว

ฉันกวดน้ำขอให้หนุ่มได้รับจะได้รับไหม

พี่สาวพ่อป้ากับอาซื้อมาเต็มเลย

แต่แล้วแต่แบบวันนี้ด้วยเศรษฐกิจมันตึงอะคนก็เขาคิดไม่ออกหรอกแค่ว่า
อย่างฉันเองเนี่ยยังแบบถ้าตัดได้ตัด
ถูกต้องไหมแต่มันตัดไม่ได้ไง
ไม่แต่ผมว่าเดี๋ยวเดี๋ยวพอคุณไปเจอย่าย่าเขาจะดีใจที่เออคุณเผาไว้
ถ้าเจอเจอย่าฉันฝากสวัสดีย่าฉันด้วยนะหนุ่มเนาะ

เอาละสิบสิงหาคมวันขี้เกียจสากล

วันนี้ สิบสิงหาคมค่ะพี่ ง่วง

ถ้าง่วงเขาบอกไตไม่ค่อยดีนะ จริงป่ะ
ก็เขาว่ากันว่าตับไตไงเธอ

เขาก็บอกว่าเชื่อว่าความขี้เกียจเนี่ย
น่าจะทำให้หลายคนรู้สึกผิดเนาะ
แต่รู้หรือเปล่าว่าวันที่อนุญาต
ให้ทุกคนขี้เกียจได้นั่นก็คือสิบสิงหาคม

คนตื่นตัวแม่ คือแบบวัน

จะไปเล่าเรื่องปารีนาไกรคุบเต้นติ๊กต๊อก
ฉันควรจะไปเล่าเรื่องประธานาอดีตประธานาธิบดีศรีลังกา

วันขี้เกียจสากล
มันจะต้องนอนแบบเกือกกิ้งอยู่บนที่นอนไม่ต้องออกมาทำงานไง
ครเขากำหนดก็เห็นขี้เกียจกันได้ทุกวัน

บอกวันแห่งการที่ไม่ทำอะไรสักอย่าง

ไม่ว่าใครก็สามารถหยุดพักนั่งเล่นเอนหลังได้อย่างสบายใจ
แม้จะยังไม่มีปรากฏแน่ชัดถึงจุดเริ่มต้น ของวันขี้เกียจสากลเนี่ยนะฮะ สองพันยี่สิบ
ก็พบว่ามีการเฉลิมฉลองในหลายประเทศนะ

ไม่ใช่แบบว่าเราคิดกันเองมโนกันเองนะ

โดยวิธีการเฉลิมฉลองวันขี้เกียจทำได้ง่าย
หนึ่งนอนตื่นสายก็ตื่นสายทุกวันอยู่แล้ว

นั่งเล่นโทรศัพท์ได้อย่างสบายใจเขาว่าอย่างนั้น
ใช้ชีวิตเรียบง่ายอย่างมีความสุข
ตลอดไปนั่งคุยกับเพื่อนในเรื่องสเภเหระ
เขาบอกไอ้วันขี้เกียจสากลเนี่ยแต่วันนี้
ยังไม่ถูกกำหนดให้เป็นเออจริง

ดังนั้นหากใครกำลังเผชิญกับความขี้เกียจอยู่เนี่ย
ก็ยังต้องทำงานอาจจะใช้ห้าวิธีกำจัดความขี้เกียจหนึ่ง

ให้รางวัลตัวเองทุกครั้งเมื่องานสำเร็จ

หาเวลาพักผ่อนหย่อนใจไม่ใช่วันขี้เกียจสากล

ไปนี่ให้ดูคลิปมายู

ได้ค่ะมักกะโรนีชีสเสิร์ฟ ไม่กินหมดเลยเหรอ นี่

ดูดิเป็นสาวแล้วตอนนี้สี่ขวบอะ

อันนี้ถือว่าเป็นคลิปในอดีตใช่ไหม

อาจจะต้องเกี่ยวกับการเมืองนางคงไม่ได้กลับมาการเมืองแล้วล่ะ
เพราะว่าอย่างที่บอกนางไม่มีโอกาสกลับมาแล้ว
วันนี้นางกลับมานางเป็นอดีตสอสอนะราชบุรีเนี่ย
หลังจากโพสต์คลิปเนี่ยก็คือนี่คือตัวจริงของนางหรือเปล่า
เพราะคุณไอเอ๋เนี่ยจริงเขาเป็นคนสวย

เมื่อก่อนเอ๋เด็กนี่คือแบบสวยมากนะ

แต่หลังจากที่คลิปดังกล่าถูกแชร์ออกไป
ก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก
ว่าเจ๊เขากลับมาแล้วทุกคน

มันอดไม่ไหวจริงแล้วสาธุ

ตัดเรื่องการเมืองเมืองออกนางเป็นคนน่ารักคนหนึ่งเลยนะเห็นไหมล่ะ

เขาจะต้องทำแล้ว
เมาส์ข่าวปากท้องของพี่น้องคนไทยกันบ้างค่ะ
พอเห็นราคาขึ้นทีก็เอามือทาบอกทีนึง
พอบทจะลงลงไม่กี่สตางค์แล้วเดี๋ยวแป๊บหนึ่งก็ขึ้นมาอีกค่ะ
พอราคาข้าวของขึ้นค่าครองชีพก็สูงตามมาด้วย
วิกฤตน้ำมันแพงแบบนี้การใช้มอเตอร์ไซค์น่าจะเป็นทางออกที่ดี
สำหรับหลายคนนะจริงแล้วเนี่ย
คนเลือกนำมาเซฟเงินถ้าสมมุติเราขับรถบางทีโอ้โห
รถติดนิดนึงนี่เครียดนะ น้ำมันหาย

วันนี้ทางออกที่หลายคนเลือกนำมาเซฟเงินเราอยากจะชวนคนไทยเนี่ย
ลองเปลี่ยนวิถีการเดินทางตัวเองก็อยากจะได้มอเตอร์ไซค์สักคันหนึ่งเหมือนกัน

ในวิกฤตน้ำมันแพงแบบนี้กับมอเตอร์ไซค์เนี่ยประหยัดน้ำมันเป็นอันดับหนึ่งอย่าง

ขับไปฝังเข็มเช้าอะไรอย่างนี้
คุณฝังตัวเองก่อนไหม
นิงโทรมาหาฉันจะไม่โทรกลับเลยในวันนี้ ทำไม

ไม่มี เหรอ อะเดี๋ยวเบรกแล้วให้พี่มดโทรไป

เรื่องอะไร

ก็คือฟิล์มเนี่ยคือเขาเองเนี่ยเข้าไปผ่าตัด

คือตอนแรกฟิล์มเองเนี่ยก็ไปตรวจนะฮะ

ขั้นสุดท้าย เพราะฉะนั้นเนี่ยหมอบอกว่า

ต้องแบบต้องต้องผ่าตัดอะอืมเออทีนี้
ฟิล์มก็รอเวลามาจนกระทั่งเมื่อวานเนี้ย

เพราะว่าคุณหมอเองก็ยังแบบต้องเหมือนกับเหมือนกับให้ให้เหมือนกับให้ให้ให้ช่วยหายใจก่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าการผ่าตัดเป็นไปด้วยดี สรุปไม่ต้องผ่าไงเธอ เออคือตกลงผ่า ผ่า ไม่ต้องเปลี่ยนโชคดี แต่ไม่ต้องเปลี่ยน
คือธรรมดาคือต้องเปลี่ยนไอ้ลิ้นหัวใจเป็นลิ้นหัวใจเทียมเข้าไปใส่ใช่ไหม
แต่ของฟิล์มเนี่ยพอหมอผ่าเข้าไปจริงต้องเปลี่ยน
ปรากฏพอเข้าไปจะ ลิ้นหัวใจของฟิล์มเนี่ยเหมือนกับยังดูแข็งแรงอยู่ไม่ได้หย่อนแบบไม่ได้แบบเหมือนกับไม่ได้เปื่อยไม่ได้อะไรเงี้ย
เขาก็เลยแบบซ่อม ซ่อมให้ เอออันนี้เท่าที่ฟังมาจากทางผู้จัดการของฟิล์มรัฐภูมินะ อืม
ผู้จัดการเขาเล่ามาแบบนี้ ซึ่งเราก็ไม่รู้อาการพวกนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงด้วยนะ
บางคนอาจจะเป็นมาตั้งแต่เด็ก แต่ไม่รู้ตัว แต่ไม่รู้ตัวเอง

ไปเขาเรียกอะไรนะทำอัลเตอร์ซาวน์หัวใจใช่ไหมไปดูไปอะไรอย่างเงี้ยเขาเรียก
สักอย่างผมก็ทำอยู่ประจำเหมือนกัน
หัวใจเรารั่วไหมเราเป็นอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ย
เวลาไปตรวจร่างกายเขาจะมีการให้วิ่งสายพาน
เพื่อเช็คใช่ไหมว่าเส้นเลือดในหัวใจเราแบบโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ย
หัวใจเรามีเต้นผิดจังหวะไหมมีการตรวจอัลตราซาวหัวใจ
เป็นอะไรอย่างเงี้ยต่างนานาก็ต้องก็ต้องเช็คทั้งหมดอะไรเงี้ย
ก็จะรู้ บางคนก็จะแบบเป็นแบบบางคนก็เป็นตั้งแต่เด็กตั้งแต่กำเนิด
อย่างเงี้เพียงแต่ว่าเราเองคุ้นชินกับชีวิตที่เราเป็นแบบนี้
คือเราสมมุติพี่สมมุติสมมุติมดดำเป็นนิดนึงอย่างเงี้เป็นไม้เรียกระดับไม้ก็คือเล็ก
อะไรอย่างเงี้ย ก็ใช้ชีวิตปกติหรือบางคนอาจจะเป็นมากขึ้น
ก็ไม่รู้ไงเพราะว่าเราคุ้นชินกับสิ่งที่มันเป็นอยู่

เหมือนน้องน้องที่เขาแบบว่าเป็นแล้วไม่รู้ตัวเองเป็นโรคหอบไงไหม
ปั๊บ เตะฟุตบอลแล้วก็หลับไปเลยอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นอย่างนี้หลายๆคนเห็น
หลายคนเลยที่แบบไม่รู้ตัวเองหรือแบบบางทีเขาบอกว่าเราชอบคิด

แต่กับฟิล์มนี่ตอนนี้ โอเคเนาะ อืม

โอเคคุณหนิงปณิตา ที่จริงไปนครพร้อมฉันแต่ฉันไม่ได้เจอนางนะ เธอฉันไป ทำไมคะสรุป
ฉันไปกินกุ้งใหญ่ๆมาอร่อยอร่อยเธอคิดถึงเธอจริง
ที่นครอยากกินมากเลยโอ้โหถูกแล้วแล้วแม่ไปได้ไอ้ไข่มาเพิ่มไหม
ไม่ได้ฉันไปแป๊บเดียว ไอ้ซันมันอยากไปเฉยๆไอ้ไข่ฉันไม่คิด
ฉันก็ไปอะ ทำไมซันอยากไปตรงต้องพาไปอย่างเงี้ยเหรอ
อืม น้องรักน้องรัก คุณนี่นะมันจริงเลย
ปรากฏว่าหนิงปณิตาเนี่ยเขาพาเข้มหัสวี
ตอนนี้เข้มต้องยอมรับมันหล่อขึ้นเนอะ เข้มแต่กลายเป็นผู้ชายหล่ หล่อ
พี่นิ่งดูแลดูดีมากนิ้งก็ดูแลทุกอย่างเลยอะ
แรกแล้วเข้มไปพูดอะไรบางอย่างที่ทำให้พี่ไข่เขาเสียใจเถอะ พูดอะไร
รู้ได้ยังไงอะหนิงแล้วหนิงไปเป็นญาติกับไอ้ไข่ตอนไหนเหรอ
แล้วยังไงต่อ อันนี้เป็นเรื่องจริง นี่ประทัดเหรอแม่ โอ้โห
แต่พูดถึงไอ้ไข่นี่เราก็แบบสมัยแรกเลยเนอะ หนุ่มวันนี้เธอไป
เธอจำไม่ได้แล้วอะจริงป่ะจริงเปลี่ยนไปหมดเลยพี่กับมดดำไป
แรก หนุ่มเธอไปจำเอางี้ดีกว่า ที่ดินวัดอะฉันว่าจุคนจะเป็น
แสนอะ แล้วพี่อะทำเรื่องไอ้ไข่อะ ออกรายการคนแรกเลยนะ ใช่
แล้วนางเอาไอ้ไข่มาให้ฉันฉันโยนทิ้งไงเธอฉันบอกเธอเอากุมารทองมาแกล้ง
ฉันเหรออะไรอย่างเงี้นึกออกป่ะ อืมแล้วไอ้ไข่นี่ผมก็ยังห้อยอยู่นะ
ทุกวันนี้ก็ยังห้อยอยู่ นี่ผมก็ยังห้อยอยู่ ของฉันหายไปแล้ว
ห้อยตลอดเนี่ยของฉันหายไปเรียบร้อยแล้วเธอยังห้อยอยู่อีกเหรอ
อันนี้เป็นไม้เป็นไม้ไม้ไม้ตะเคียนนะ เอ่อ ไม้ตะเคียนของขุนพันธ์
ขุนพันธ์ที่เขาไปทำเป็นเสาหลักเมืองนี่แหละหายไปแล้ว
มดดำหายไปแล้ว ใช่ ฉันยังเหลือองค์แรกที่ได้พร้อมกับเธอมาอยู่ที่โจ๊กไง
ก็คุณก็ให้ผู้ชายไปเรื่อยอะ องค์แรกเขาให้มานะนี่ฟ้องคุณผู้ชม
องค์แรกเขาให้มานะก็เอาไปให้ผู้ชาย ผู้ชายแบบตรงนี้ก็ให้เข้าไป
ไปขอเขาใหม่ก็เขาก็หาไม่มีนะมันไม่มีแล้ว อุตส่าห์เขาไปเปิดหาจนได้ไหม
องค์เนี้ยไปเปิดเซฟมาให้องค์นึง แล้วพอใส่ใส่ปุ๊บเดินข้ามสะพานลอยมาเนี่ย
ไอ้ไข่โดดหนีขึ้นรถเมย์หายไปเลย นางฉันไม่ค่อยถูกกับกุมาร

เธอเจ๊อะไรนะให้ฉันไปทำอะไร

ฉันงงมากหนูนุ้ยเธอหนูนุ้ยอยู่กับพระพิคเนธ
เธอได้ยินคำว่าหนูนุ้ยไหมหนูนุ้ยดังมากในติ๊กต๊อกไงเธอ
ฉันก็ไปดูไหนหนูนุ้ยหนูนุ้ยแต่กลายเป็นตุ๊กตาหนูนุ้ยน่ารักน่ารักเธอ คิดว่าเป็นนุ้ย
จะให้จะให้จู๊มตามหรือไอ้ปูไม่รู้มั้ยรุ่นหนึ่ง
เนธอยู่วันหนึ่งการเวลาก็เปลี่ยนไปแล้วก็

โอยกลับไปได้ไง

คือเข้มเนี่ยไปพูดอะไรบางอย่างทำให้พี่ไข่เนี่ยเสียใจ

ทุกคนมันก็ต้องมีพระเอกที่ตัวเองรักอะเนาะ เห็นไหม

ใช่ไหม พี่หนิงดูแลตลอด
ก็เลยนางบอกที่ไปนางจะพาน้องเข้มไปขอโทษพี่ไข่
ถามว่าเตือนเข้มไหมหนิงไม่ได้เตือนนะ

เพราะทุกวันนี้หนิงก็บ่นเข้าไปจนเขารำคาญอยู่แล้ว
นะบางเรื่องก็ปล่อยไปประทัดนู่นเธอดูประทัด

ปรากฏว่า เอ๊ะเธอมาพูดอะไรถึงฉัน

ทำไมหนึ่งหนึ่งเจ็ดสามสี่
อะไรเหรอ กล่องใหญ่กล่องใหญ่อ๋อ สามเจ็ดห้า

มีเลขไงเลยพูดเรื่องเลขขึ้นมาเลย
มดดำแต่แต่ว่าไข่แต่ว่าไข่ตัวจริงเขาเอาไปเก็บแล้วใช่ไหม

เขาสร้างโบสถ์มาโบสถ์หลังย้ายใหญ่เธอเดี๋ยวนี้

กอดกอดถูกอด

เบาเบาให้หน่อยนะเบาขอหน่อยเบา

เขาบอกตอนแรกเขาก็ไม่เชื่อหรอกเขาก็ไปอย่างเงี้ย

ปรากฏว่าไปดูไปดูไปดู
ไปดูประทัดที่นางจุดเธอจุดแบบเสียสติ ไหนรูปนี่ ใช่ไหม โอ้โหนั่นยางรถยนต์หรือประทัดเนี่ย ประทัด แล้วนางก็บอกว่าเดี๋ยว โอ้

เยอะแยะเอาเงินไปช่วยคนจนดีกว่าเดี๋ยวมาดำด่านี้อีกนางบอก กลัวอะไรรู้ไหมกลัวไอ้ไข่พูดแล้วกูหนวกหู ไม่แต่ตอนนี้โอเคแหละ กลัวไอ้ไข่บอกมึงจะจุดอะไร นักหนาฮะ ก็ใช่ไง เขาเป็น รอบแล้วเธอ เมื่อก่อนจุดกันจนชาวบ้านร้องเรียนไงเธอ ตอนเนี้ยที่
วันหนึ่งจะได้แค่สองรอบอะไรอย่างเงี้ย อะเมื่อกี้ที่บอกเรื่อง

ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา